สวัสดีครับติดตามข่าวกีฬากับผมไกรสอนเกรดสมในเรื่องรอบขอบสนามนะครับ
เริ่มกันที่ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีชุดรองแชมป์อาเซียนเดินทางกลับถึงบ้านเกิดแล้วนะครับ
ซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพอใจผลงานเนื่องจากว่าชุดนี้อาจจะไม่ใช่ชุดหลักครับ ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีเดินทางกลับถึงไทยนะครับหลังจากได้รองแชมป์ในศึกชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศกัมพูชานะครับอเล็กซานเดอร์กามาเฮดโค้ชของทีมเปิดเผยว่าการคว้ารองแชมป์ถือเป็นผลงานที่ยอมรับได
อีกทั้งทีมไม่ได้ใช้ผู้เล่นชุดหลักแต่กลับทำผลงานได้ดี
และบางคนก็สามารถพัฒนาตัวเองต่อไปได้
ส่วนรายการถัดไปในเดือนมีนาคมนะครับ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้
ทีมก็จะได้ผู้เล่นตัวหลักจากสโมสรกลับมา
แต่ว่าเรื่องของอนาคตยังไม่ขอมองระยะยาวนะครับ
ไปถึงโอกาสที่ไทยจะคว้าตัวโอลิมปิกในตอนนี้
ขณะที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ยกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
พอใจกับผลงานของผู้เล่นไทยในศึกชิงแชมป์อาเซียน
รวมถึงผลงานการคุมทีมของอเล็กซันเดกามา

หลังจากนี้จะเรียกประชุมสตาฟทีมชาติไทยทุกชุด
เพื่อหารือกรณีที่ผู้เล่นบางราย

ก่อนจะประเมินถึงความสำคัญของแต่ละทวนาเมนต์
ว่ารายการใดที่ผู้เล่นที่อยู่ในข่ายดังกล่าว

ที่แม้ว่าเราจะมีนักเตะ
ซึ่ง เป็นนักเตะซึ่ง ไม่ใช่ ตัวหลัก
หรือตัวที่โค้ชมีความต้องการ
ก็ยังสามารถสร้างผลงานได้ดีนะครับ
ผมเชื่อว่า แฟนบอลคนไทยเข้าใจนะครับ

ของนักเตะทีมชาติไทยทุกรุ่นอายุ

และก็ให้ทำงานร่วมกัน
ก็คิดว่าการที่โค้ชได้มานั่งโต๊ะ
เป็นเรื่องที่จะสามารถจัดสรรนักเตะได้นะครับ
ซึ่งเราก็ดูว่า ทัวร์นาเมนต์ไหนเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญ
เราก็ให้ความสำคัญแรกนะครับ
รอบคัดเลือกกลุ่มเคนนะครับซึ่งเป็นรายการต่อไปไทยได้สิทธิ์เข้ารอบสุดท้ายในฐานะเจ้าภาพแม้ว่าจะไม่ต้องเล่นในรอบคัดเลือกตามระบบปกติ
ก็ตามครับโดยรอบคัดเลือกของศึกยูยี่สิบสามนะครับ
แบ่งการขันออกเป็น สิบเอ็ด กลุ่มคัดแชมป์กลุ่มและรองแชมป์ที่ดีที่สุด
อีก สี่ ทีมจากทั้งหมด สิบเอ็ด กลุ่มเข้าสู่รอบสุดท้ายที่ไทยเป็นเจ้าภาพ
ระหว่างวันที่ แปดถึงยี่สิบหก มกราคม ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งในรอบสุดท้ายนะครับ
คัด สาม ตัวแทนทวีปเอเชียเข้าไปแข่งขันในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ต่อไปครับ
มีนาคมเจอกับอินโดนีเซียนะครับ ยี่สิบสี่ มีนาคมเจอกับบรูไนและ ยี่สิบหก มีนาคมเจอกับเวียดนามครับ
ส่วนโปรแกรมฟุตบอลชัยนะครับ สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งจะถ่ายทอดทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ทีมชาติไทยจะเจอกับจีนนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้า นาที
ส่วนอีกคู่อุซเบกิสถานเจอกับอุรุกวัยเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับ
และในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับถ้าไทยเข้าชิงที่สามนะครับจะถ่ายทอดเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้า นาที
แต่ถ้าเข้าชิงชนะเลิศนะครับก็จะเริ่มถ่ายในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ